กลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มก่อเหตุไล่ฟันกันแล้วก็โอ้โหถึงขั้นมีคนนึงเนี่ย
ถูกฟันข้อมือขาดอะมือยังตกอยู่กับพื้นอย่างนี้เลยอะ
นะคะก็ทะเลาะวิวาสอะไรกันก็ไม่รู้ว่าวัยรุ่นเนี่ยนะคะ
สองกลุ่มนี้เขาก็ตีกันโดยภาพวงจรปิดในที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
จะเห็นกลุ่มวัยรุ่นชายสองกลุ่มถือมีดด้ามยาวเลยเนี่ยมาเลย
มากันเป็นกลุ่มเลยอย่างกับหนังอะเออ
แล้วก็ไล่ฟันกันบนถนนในซอยเอกชัยเจ็ดสิบหกแยกสองแขวงคลองบางพาน
เขตบางบอนกรุงเทพค่ะเหตุการณ์นี้ทำให้เยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปี
ถูกฟันที่ข้อมือซ้ายขาดแล้วเขาก็วิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือจากร้านสะดวกซื้อที่ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพค่ะต้องมาช่วยเหลือปฐมพยาบาลนำส่งโรงพยาบาลทหารเรือนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ลักษณะคือคล้ายๆกับตลาด
และยังพบรอยเลือดอยู่บนถนนเลยค่ะพบหมวกกันน็อกหนึ่งใบ
ซึ่งยังไม่ทราบว่าเป็นของวัยรุ่นกลุ่มไหน ซึ่งจากการสอบถามนางสาวคำคล่องจันทเขตแม่ค้าขายข้าวแกง
เห็นเหตุการณ์นะคะเขาก็เล่าว่าขณะกำลังจะไปซื้อของที่ตลาดเนี่ยค่ะ
มือ ขออภัยคุณผู้ชมต้องเซ็นเซอร์จริงๆนะคะเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่ากำลังจะไปซื้อของแล้วเปิดประตูออกมาเจอกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์วนไปวนมา สามสี่ รอบ
จากนั้นลงจากรถกันค่ะถืออาวุธมีดลากไปกับพื้นแล้วไล่ฟันกันใกล้สี่แยก

ก่อนคนเจ็บจะวิ่งมาล้มและยังโดนคู่อริสี่
คนใช้อาวุธมีดรุมฟันบาดเจ็บ
บอกตอนนั้นเธอตกใจมากเธอตัวสั่นเลยค่ะ

ตอนแรกคิดว่าคนเจ็บจะตายเลยนะ
แต่สักพักลุกขึ้นมาแล้ววิ่งไปขอความช่วยเหลือ

ฟังเสียงผู้เห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ เห็น เอาพวกวัยรุ่นอะเขาขี่ขี่มอไซค์วนไป
มีมีดคนละอันคนละอัน
ลากพื้นมาค่ะแล้วก็ไปฟันกันอยู่ตรงนู้นอะเขาวิ่ง
มาแล้วเขาก็ล้มลงอย่างเนี้ย แล้วพวก อีกสี่ห้าคนอะ ก็วิ่งตามมาแล้วก็มาฟันทั้งฟันทั้งทุบมันจะมีจอบมี มีมีด คนละอันคนละอันฟัน ฟันเลยก็ ตกใจเหมือนกัน

แล้วก็เส้นทางที่หลบหนีกัน